คุณผู้ชมคะโควิดสิบเก้าในบ้านเราล่าสุดพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกสองคนนะคะ
ก็คือเดินทางลักลอบเข้ามาในบ้านเราผ่านทางช่องทางธรรมชาติมาจากเมียนมา
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีค่ะ
ตอบเรื่องนี้ว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ แต่ว่าถ้าไปก็คือไปเชื้อโรคโควิด กระจอกงอกง่อย เราจะไปอะไรถ้าเราเข้าใจมันเราพร้อมเรามีอาวุธเรามี สิ่งที่เราจะไป สู้กับมันได้อย่าอย่าเอามาผูกกันมันคนละเรื่องกันนะนี่เป็นเรื่องของการควบคุมโรค นะไม่ใช่เรื่องของการเมือง แล้วก็ตอนนี้ ความเดือดร้อนส่วนใหญ่ยังอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ ก็คือถ้ารับมือ
ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะรัฐมนตรีบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
ตัวเลขผู้ป่วยวันนี้นะครับมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มสิบเก้ารายนะครับ
โควิดสิบเก้านะครับสองรายเนี่ยติดเชื้อในประเทศ
รวมป่วยสะสม สี่พันเจ็ดสิบสอง รายนะครับรายใหม่สองรายเป็นผู้หญิงอายุห้า
ที่สิงห์บุรีกับผู้ชายที่เชียงรายอายุสามสิบนะฮะที่เชียงราย
วันนี้ก็แถลงว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสองคนนะครับ เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
เชียงรายตอนนี้ติดเชื้อสิบเอ็ดคนนะครับค่ะส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ก็จะเป็นผู้ที่ลักลอบ
หนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ นะไม่ยอมรับการตรวจสอบกักกันโรคนะครับ ถูกต้อง ใช่